คุณผู้ชมคะเรื่องของแจ๊บกับมิ้นยังจำได้ใช่ไหมคะ
นายแจ๊บพ่อเลี้ยงหรือว่าพ่อบุญธรรมที่ทำร้ายจริงคือหลานแหละเนาะ
แต่ว่าเขาเลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกทำร้ายเด็กหญิงวัยสิบสองปี
จนเสียชีวิตด้วยการเอาไม้เบสบอลตีหลังจากนั้นก็อำพรางศพด้วยการ
เอาไปใส่ในถังน้ำแข็งโบกปูนคือคดีนี้เนี่ย
แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในเรือนจำไปเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่มันมีอะไรที่น่าตกใจกว่านั้นและเผลออาจจะเป็นข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มเติม
คือมีการไปไล่ดูว่ากล้องวงจรปิดนะคะตั้งแต่ก่อนที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้จะเสียชีวิตน้องโดนทำร้ายหนักมากนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะนี่จังหวะนี้จะเห็นว่ามือขวาเนี่ยในแจ๊บถือขวดอะไรสักอย่างนั่นคือขวดน้ำเกลือนะคะ ครับ อืม
แล้วก็บีบแรงแรงเพื่อให้น้ำเนี่ย
ไปพุ่งไปทางขวาที่มันหลุดกล้องไปแล้วอะ
คือน้องอะยืนอยู่มุมขวานั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็เหมือนแกะแผงยาแล้วก็ยื่นให้น้องอะค่ะ
นี่ก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดในบ้านเองนั่นแหละ
นี่ค่ะแกะยา แล้วก็ยื่นส่งให้น้อง
ถามว่าบีบน้ำเกลือส่งยาให้ทำไม
ย้อนไปดูวงจรปิด ยี่สิบแปด เมษายน ห้าทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ
จะเห็นน้องยืนหันหลังอยู่ในห้องครัวของบ้านเช่า
ในสภาพสะบักสบอมค่ะคอเสื้อนี่ขาดวิ่น
หลังน้องนี่เต็มไปด้วยบาดแผลหลายแห่งนะคะ
ซึ่งแผลที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยลักษณะดูค่ะ
เป็นแผลผู้พองจนเป็นสะเก็ด ไหล่หลังต้นคอ
ผิวหนังกำพร้ามันหายไปบางจุดเลยนะคะคือเป็นเนื้อแดง
เห็นเนื้อแดงแดงใช่ไหมคะนั่นน่ะคือน่าจะเป็นแผลถลอก
อะไรสักอย่างที่มันลึกลงไปถึงชั้นเนื้อแล้วอะค่ะ
อีกภาพหนึ่งเป็นจังหวะที่น้องหันหน้ามาค่ะ นี่นี่ให้ดูแผลเห็นไหม
ไอ้ที่เห็นสีดำดำนั่นคือตกสะเก็ดแล้วแต่ทางซ้ายนั่นแผลใหม่นะ ครับ
คือหนังกำพร้ามันหลุดไปแล้วอะค่ะอีกภาพหนึ่งเป็นช่วงที่น้องหันหน้ามาค่ะ
ถึงจะถ่ายเอาไว้ตอนที่ไฟในห้องครัวมันปิดอยู่แต่มันเห็นชัดเจนว่าคอเสื้อของน้องอะ
มันขาดลงมาถึงหน้าอกเลยเห็นป่ะคะคือดูทรงแล้วมันไม่ใช่เสื้อกล้ามแน่แน่
จริงถ้าภาพแบบไม่ได้เซ็นเซอร์ค่ะคือมันจะเห็นเลยว่าเสื้อน้องมันขาดลงมาถึงหน้าอก
แขนสองข้างคือแผลทั้งแขนโดยเฉพาะแขนซ้ายเห็นไหมคะ
เป็นรอยดำสลับกับสีแดงอะ มันก็คือเป็นแผลที่แบบ ครับ
หนังกำพร้ามันหลุดออกไปมันลอกออกไปอะส่วนทางขวาเนี่ยเห็นไหมคะ
มีผ้าพันแผลพันอยู่แล้วน้องก็เอามือขึ้นมาจับ
นี่น้องอายุสิบสองปีนะคะ ดูแขนซ้ายนี่เราซูมให้ดูตรงแขนนะคะ
คือแผลมันเต็มแขนไปหมดเลยจริงจริงอะค่ะ อีกภาพหนึ่งเป็นจังหวะที่ไฟ
ในห้องครัวมันเปิดเที่ยงคืนสามนาที
ยี่สิบเก้าเมษายน ดูสภาพน้องดูขาสิคะ
นี่คือแผลทั้งตัวนะคะหัวจดเท้าเลยอะค่ะ
ลักษณะคือสะบักสบอมมาก จริงจริงต้องเซ็นเซอร์หน้าน้องเอาไว้
เพราะว่าหนึ่งน้องก็เป็นเยาวชนถึงแม้ว่าน้องจะเป็นผู้เสียชีวิตแล้ว

ภาพตอนไฟเปิดเนี่ยโอ้โหทีมข่าวที่เห็นก่อนเซ็นเซอร์คือตกใจมาก
ตาซ้ายน้องนี่บวมเกือบปิดค่ะ
ตาขวาก็บวมนะคะแต่ยังลืมได้นิด
ผมด้านหน้าแหว่งไปส่วนหนึ่งเหมือนถูกกล้อน

ดูสภาพหรือดูตาซ้าย
ตาซ้ายนี่เขาบอกว่าบวมจนปิดเลยนะคะ

แล้วแผลที่แขนซ้ายนี่เห็นชัดเลย
มีรอยแผลเป็นมีแผลที่เป็นเนื้อสีแดงเลยนะคะ

มันไม่ใช่แค่แหว่งมันคือแหว่งแบบเหมือนโดน

เอากันไกลตัดถึงหนังหัวเลยอะค่ะ
ตอนแรกที่ญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ย

ญาติก็เข้าใจว่าน้องคงได้นอนตรงห้องที่เหมือนห้องเก็บของอะค่ะ
ที่มันมีรังวางระเกะระกะจนไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเลย

ที่ที่น้องนอนที่ที่น้องใช้ชีวิตในทุกวันเนี่ย
คือใต้ซิงค์ล้างจานในห้องครัวนี่แหละค่ะ
ครอบครัวนี้รับน้องมาตั้งแต่น้องอายุห้าขวบ

ใช้แรงงานไม่ได้ส่งเสียให้เรียนหนังสือ
แล้วก็แพ็กรังกระดาษแพ็คของเนี่ย
แล้วน้องต้องนอนอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานนี่มานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ
อย่างที่บอกว่าวงจรปิดนี้คือเดือนเมษายน

ตีหนึ่งวันที่สองกรกฎาคมนะคะ
แปลว่าน้องถูกทำร้ายมาเป็นเดือน

ถามว่าใครบ้างที่ทำให้น้องเกิดบาดแผลทั้งตัวแบบนี้

เพราะตำรวจสามารถไปสอบปากคำ
แล้วก็เค้นเอาความจริงจากแจ๊บและมิ้นที่อยู่ในเรือนจำได้
ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนที่น้องผู้หญิงจะเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกเขาเคยได้ยินเสียงเหมือนแบบ ทุบอะไรสักอย่างแบบนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันคือการทุบอะไร

น้องผู้หญิงที่เสียชีวิตมักจะอยู่แต่ในบ้าน
คนก็เลยไม่ค่อยเห็นว่าตกลงน้องมีความเป็นอยู่แบบไหนยังไงนะคะ
อาจจะเป็นเพราะเขาแพ็คของเอาของลงพี่คิด
อย่างนั้นไง มัน มันก็ไม่บ่อยขนาดนั้นแบบก็ทิ้งระยะอยู่ พี่ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะเอาของเอาสต็อกของแล้วทำ ครับแต่บ่อยใช่ไหมครับ ครับ
ร่วงอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วทาวน์เฮาส์มันติดกันบางทีมันก็ไม่รู้เสียงใครมั่งแหละอะไรเงี้ย

แต่ก็ไม่มีพิรุไรแล้วเด็กมีรอยช้ำหรือมีอะไรบ้างไหม?

อาการของเด็กปกติหรือมีหวาดกลัวอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้าน ครับผมอ๋อ

ก่อนที่น้องเสียชีวิตเนี่ยเคยมีเสียงทะเลาะหรือมีเสียงทุบตีอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะครับผมได้
ได้ยินเสียงเขาทะเลาะบ้างประมาณนั้น

คือจะหาพยาหลักฐานประกอบการกระทำความผิด
ตอนนี้เนี่ยยังเป็นข้อกล่าวหาเดิมอยู่
แต่ถ้าหลังจากนี้มีการกระทำความผิดเพิ่มเติมที่พบเป็นหลักฐานเนี่ย
หรือผู้ปกครองของผู้ตายจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้นะคะ
เบื้องต้นหลายคนบอกแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ายังไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะคะ
แต่เป็นเคสที่นำเด็กมาเลี้ยงดูแล้วก็ลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ